สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะฮะ
กลับมาเจอกันหลังจากที่ เลขอะไร เลขออกแล้วค่ะ วันนี้ประกาศเลยท่านผู้ชม
ใครที่มีโชคนะคะแล้วมีการแจกกระเป๋าข่าวใส่ไข่ด้วย
พี่พูดเหมือนรายการเราใบ้ถูกอย่างนั้นน่ะ เออ ไม่ถูกเลย มีมีห้ามา
งวดนี้คนที่มาแรงสุดคือคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
จริงเหรอ ให้ถูกตรงๆเลย
หนึ่งห้า อืม รางวัลที่หนึ่งหนึ่ง อ๋อเหรอ
มีเรื่องเล่าขานมาจากทางลำปางใช่ไหมคะ แปดหนึ่งสองห้าหกสี่
รางวัลที่หนึ่ง แปดหนึ่งสองห้าหกสี่ มีใครซื้อ แปดหนึ่งหนึ่ง
พ่อหนูแม่ จริงเหรอ ขาดไปตัว เดียว จริงเหรอ

เขาก็อ๋อเหรอเออเดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็เลยเอามาตรวจ

แสดงว่าแปดหนึ่งสองก็ต้องอยู่แถวบ้านเธอเหรอ?

พ่อก็สั่นอยู่ที่บ้านรู้ว่าเป็นลมไปแล้วแม่

ก็ถ้าเกิดวันนี้ถูกก็ไปทำงานแล้วค่ะ

ใครเรียกใครเรียกอีแองจี้ตบปาก

ตอนนี้ล่ะ ตอนนี้เรียกไงก็เรียก

ส่วนเลขหน้าสามตัวก็สองห้าห้าใกล้ไหม

ห้าเก้าแปด หนึ่งสามสอง เหรอ

ใช่มีห้าห้าอะไรอย่างเงี้ยห้าห้าของหลานคุณสิริพรเนนเนนเนนแม่นไหมเนน เก้าห้า น้องจำได้เลยเพราะน้องเป็นคนอ่านมีเก้าห้าไม่ไม่โดน เก้าห้า นี่ไงมีเก้าห้ามีอะไรอีก
แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อยู่สลับกันสองห้าพี่ไหนเก้าห้า
พี่ พี่ เมียว ขายไปแค่มันไกลพี่มันไกลกันพี่ มันไกลกัน

กระเป๋าเคยแจกตามสัญญากระเป๋า ดีกว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ไหม คะสหรัฐอาหรับอิมิเรต

ระบบประกาศว่าถ้าเกิดช้างศึกไทยชนะเนี่ย

เย้มีคำถามไหมมีคำถาม มีคำถามค่ะพี่เมย์ค่ะ
คำถามอะไรดี คำถามของเรานะคะ
ถ้าไม่เรียกสลากกินแบ่งรัฐบาลจะใช้ชื่อใหม่ว่าอะไร
โอ้โหให้ส่งไลน์เข้ามาเลยใช่ไหมลอตเตอรี่

แจกกระเป๋าเนี่ยตามคำสัญญาที่เราบอกไปง่ายเลยค่ะ
เพียงเข้าไปกดไลค์แฟนเพจนะคะรายการข่าวใส่ไข่
แล้วก็ตอบคำถามใต้โพสต์ในแฟนเพจรายการ
ให้ถูกต้องครบถ้วนพร้อมกับติดแฮชแท็ก
กระเป๋าข่าวใส่ไข่
ทำตามกฎิกาแบบครบถ้วนเนี่ยนะคะ
คำตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด

ถามว่าสลากถ้าไม่เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล

คำตอบของใครโดนใจพิธีกรแล้วก็ครีเอทีฟที่สุดนะคะ
ท่านก็รับไปเลยกระเป๋าผ้าข่าวใส่ไข่จ้า สิบใบ
หน่อยคุณแม่ ตลาดชิมช็อปใช้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม ได้หรือ
หรือใช้ว่าแปดสิบบาทเที่ยวทั่วไทย

บบัตรแห่งความหวังอะไรอย่างนี้
เหมือนเมื่อวานนี้ไงหนึ่งใบเปลี่ยนชีวิต
อะไรอย่างนี้ แต่ห้ามใช้หวยนะคะไม่ถูกต้องนะคะ

ถ้าเกิดใครไม่ได้นะคะก็ต้องโทษคุณมดดำ
คุณมดดำคนเลือก เดี๋ยวเถอะ

ที่จริงหนูอยากทำเป็นแปดเก้าพันใบเลยแจกทุกคน

สิบใบนะคะ มันโบ้ยมาแบบว่า สิบใบค่ะ

ใส่แซนด์วิชไปกินอาหารได้หรือใส่ เสื้อผ้า ใส่ ฝรั่ง

ร้าสับได้ไหม ได้หมดค่ะแม่ คนต้องพกถุงจริงๆ

ถุงพลาสติกทั้งหมดจะมีมูลค่าที่ ถูกค่ะ

ถูกต้อง ถ้าจะซื้อก็สิบบาท

บาทเลยซึ่งเขาจะไม่ผิดกฎหมายแล้วด้วยนะฮะ

เขาจะขายอะถ้าจะซื้อเขาไม่ขายถูกด้วย

แฮชแท็กกระเป๋าข่าวใส่ไข่นะคะ

เราพาท่านผู้ชมไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ

พบในจืดหรือในเข็มทองโมราชอายุห้าสิบสอง

เขาทำการปักหลักอดอาหารประท้วงเถอะ
หลังจากเหตุการณ์ช้างป่าตกเหวนรกตายสิบเอ็ดตัว
เขาอยู่ที่หน้าปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย นะฮะ มา

ถ้ามีพระสงฆ์ซึ่งทราบต่อมาคือพระทูสุนทรศิลวัฒน์

บลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาเยี่ยมให้กำลังใจเขานะคะพร้อมกับมีแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลมวกเหล็กสระบุรีมาตรวจดูความดันให้เขาค่ะนายจืดเขาบอกว่าปัญหาช้างป่าตกเหวนรกตายเนี่ยมี มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และรุนแรงมากเมื่อปี สองพันห้าร้อย อืม

มีช้างป่าแปดตัวตกเหวนรกตาย
ล่าสุดเนี่ยที่เราเสนอข่าวไป

สาเหตุหลักมาจากมีการสร้างร้านอาหารที่พัก

ขวางเส้นทางการเดินบนเหวนรกเกินความจำเป็น

ไม่อยากให้ช้างทั้งสิบเอ็ดตัวนั้นตายไปอย่างตายเปล่าใช่
เขาเลยมาอดอาหารประท้วงสี่วันแล้วให้แก้ไข

ด้านสิ่งแวดล้อมโดยแวดล้อมโดยใช้

ก็นำมาลัยดอกไม้ป่าไปลอยเหนือ

ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยคนนี้ที่เขาอดข้าวอยู่นะคะ อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมกระตุ้นจิตสำนึกนักท่องเที่ยว
ที่มาพักผ่อนบนเขาใหญ่เนี่ยมีมาตรการสี่ม.
ขอคืนพื้นที่ก็เป็นที่รู้จักกันดีก็คือหนึ่ง

ไม่ขับรถเร็วเกินกำหนด หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่ห้ามยากจริงโดยเฉพาะที่ขึ้นมาจากปลาจีน
นครนายกโอ้โหขับกันเร็วมาก
มสามไม่ส่งเสียงดังรบกวนสัตว์ป่าและเพื่อนนักท่องเที่ยวและ
ไม่ทิ้งขยะให้นำขยะหลังใช้แล้วกลับลงไปทิ้ง
หรือว่านำขยะคืนถิ่นนี่เอาขึ้นมาก็เอากลับไปด้วย

ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าเด็ดขาดแล้วนะคะตอนนี้แล้วก็ไม่ให้ผู้สื่อข่าว
บันทึกภาพด้วยหลังจากที่มีเหตุการณ์ช้างป่าตกตายไปสิบเอ็ดตัวเนี่ย
เพิ่มเติมเดิมเนี่ยมีอยู่แต่น่าจะไม่พอ
มีตรงนี้เขาก็เล็ดลอดไปเข้าทางอื่น
แล้วก็จะสร้างสะพานยกระดับในยกระดับในการ

เพื่อป้องกันการเกิดปัญหานี้ต่อไปในภายภาคหน้า
ดูดิน้ำตกเนี่ยสูงเป็นร้อยเมตรอะ

ใช่อันนี้ก็ไม่ได้มีใครไปกันแกล้งใด

ปัญหาช้างมันก็จะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยตอนนี้อย่าง
คนมันเยอะขึ้นแล้วก็ช้างก็
เราได้อนุรักษ์ช้างได้ดีขึ้นแค่นั้นแล้วกัน

แล้วก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งถ้าสมมุติเอาจริงคืออะไรรู้ไหม
วันนี้คนเอาช้างไปปล่อยจริงตอนกลาง

ก็เลยเริ่มบุกเริ่มอะไรกันเนี่ยเยอะพอสมควร
ก็คือมีการเอาช้างไปปล่อยคืนป่ากันเยอะเหมือนกัน
อีกหนึ่งอย่างที่ว่ากันไปเออ

อย่างที่บอกว่าแหมทุกวันนี้คนเราไม่เคยกลัวผี
กลัวสางเมื่อก่อนป่าช้าสมัยพี่เด็ก

แค่คำว่าป่าช้าเราก็กลัวแล้ว ใช่สิ

หัวหายด้วยซ้ำไป เมื่อวานเนี่ยนะ

ที่เสียชีวิตเนื่องจากเอาง่ายคือตายโหงนั่นแหละ

จากที่บรรจุศพที่อยู่ภายในป่าช้า

หนองมะแซว ตำบลดูน

พร้อมกับนายหนูสินทิพโพ

เสียชีวิตจากการถูกรถไฟทับ

คือเป็นชาวบ้านเขาจะเชื่อกันว่า
คนที่ตายไม่ปกติคือตายด้วยอุบัติเหตุ
ถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านอย่างเราเรียกว่าตายโหงเนี่ย

แล้วก็ต้องเก็บไว้เฉยอย่างนั้นแหละ

แต่ถ้าสมมุติโอเคอย่างอุบัติเหตุ
อาจจะได้สามปีสามปี

เหมือนเมื่อก่อนก็ใส่ในโรงที่แบบบกปูนทับ

เขาใส่ท่อซีเมนแล้วก็มีโรงศพใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง ปรากฏ

แล้วก็อาจจะต้องมีเศษเหรียญเศษเงินตามความเชื่อว่าของรักของของผู้ตายก็จะเก็บเอาไว้
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เปิดพิสูจน์หลักฐานยืนยันว่าเออมันไม่ ไม่ได้หาย ไม่ใช่แค่นั้น

วันนี้คนก็เลยไปถามเนรนแอร์กัน
เพราะเนรนแอร์เนี่ยเราเคยเห็นว่าเขามีชื่อเสียงเกี่ยวกับการย่างศพ

คือเคยเข้าคุกไปหลายเป็นเกือบสิบปีนะฮะเกี่ยวกับการย่างศพเด็ก
เพื่อที่จะเอาไปทำกุมารทองเนี่ยส่งขายเมืองนอกเมืองนาเชื่อว่า
กุมารทองตามคาซีโนตามอะไรก็แล้วแต่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยจะต้องมาจ้างเนรนแอร์ทำ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยถือว่ารุ่งเรืองเลยแหละจนในที่สุดตำรวจก็จับเนรนแอร์เข้าคุกไปแล้วรอบนึง
วันนี้เนรนแอร์หรือนายหารรักษาจิตเนี่ยเจ้าของฉายาจอมขมังเวท
นักข่าวไทยรัฐก็ไปถามว่าเนรนแอร์ถามจริงเถอะกระโหลกของคนตายเนี่ย
เขาเอาไปทำอะไรกัน เออเออเออ เนนแอร์ว่าไงคะ
นะกระโหลกเนี่ยมีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์สามารถเอาไปปลุกเสกแล้วก็ไปใช้งานผี
ใช้งานผีให้เป็นบริวารฮะหรือนำไปเป็นเครื่องรางของขลังต่างเนี่ย
บ้างก็เอาไปทำของมงคล เขาว่าอย่างนี้เลยเพื่อเสริมบารมีแก่ผู้พกพา
เช่นเดียวกับปั้นเน่งที่ตัวเองสวมคออยู่เขาบอกว่าเนรนแอร์ก็สวมคออยู่เนี่ยนะครับ
คนที่เล่นการพนันมักจะชอบพกไว้บูชาเพื่อเข้าบ่อน
โดยคนจีนเนี่ยก็มีความนิยมด้วยเขาพูดเลยอย่างนี้
นะฮะ อะไรมานะชิ้นส่วน ปั้นเหน่งปั้นเหน่งคือตรง
คือกระโหลกไงกระโหลกของเราเนี่ยนะฮะ
ทุกวันเนี่ยเมื่อก่อนราคาเนี่ยพุ่งไปถึงหลักแสนถึงหลักล้านแล้ว
แล้วก็คนเนี่ยจะเอากระโหลกหรือกระดูกคนตายเนี่ยไปนั้น
จะต้องมีการทำพิธีสะกดวิญญาณ
และต้องมีการเลี้ยงดูของกินกราบไหว้
คล้ายกับคุณเลี้ยงกุมารทอง

ของคนตายนะมีผลในการปลูกเสกเครื่องรางของขัง

แล้วก็บางครั้งเนี่ยกระโหลกอาจจะถูกทุบเป็นผงไปแล้วล่ะ

เอาเป็นแค่มวลสารไปใส่เครื่องรางของขัง
อยากเตือนนะฮะว่าเรื่องศัยศาสตร์เนี่ย

วันหนึ่งมันเข้าตัวคน
สะกดเขาไม่อยู่แล้วใช่ไหมเป็นได้ใช่ไหม
คาถาเสื่อมสะกดเขาไม่อยู่ มันเป็นไปได้หมดพี่
เขาก็ออกมาคราวนี้แหละเข้าตัวเอง

แต่คำบอกเล่าไง ใช่ก็เป็น คำพูดของคนไม่ อย่างอย่าง อย่างเราเห็นอะอย่างเช่นเราเราไปวัดอ่าตาไข่ใช่ไหมคนมาเลคนอะไรฝั่งนู้นก็มาเยอะนั้นเลย ทั้งนั้นเลยคุณไต้หวันเองก็ไม่ธรรมดาตอนที่ตอนนั้นกุมารทองที่เขาบอกว่ากุมารทองที่เอาเด็กเอาศพเด็กอะไรเงี้ยตอนนั้นก็แค่ไต้หวันนะ ไต้หวันรับ แล้วก็ ที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ หากันใหญ่เลย ใช่ไหมคะ
เขาพูดไปแล้วแต่เพราะนี่มันไม่ได้มีหลักฐาน
นี่ไงไอ้สอนอตรงที่ใกล้ๆปอเต็กตึงชื่ออะไรนะสอนอพระพาชัยก็วิ่งจนตำรวจบอกโอ้ไปเถอะค่ะ ไม่เอาแล้ว จริง ไม่เอาแล้ว ไม่อย่าง
อย่างอะหลายคนเชื่อว่าคุณแม่มดดำอะมีเซนส์หรือเปล่า แล้วทำไมคุณแม่ถึงเชื่อล่ะ ไม่มีไม่มี ฉันไม่ได้เชื่อแต่คือเวลาเราสัมภาษณ์เนี่ย
ก็สัมภาษณ์เรื่องพวกนี้มาเยอะแบบฉันถือว่า ไม่แต่แต่คนเชื่อว่าคุณแม่มีเซนส์นะ

ไม่มีใครอยู่นะ ไม่มีใครอยู่ประมาณเกือบยี่สิบปีตอนนั้นน่ะ นาง

ว่ากูกระโดดกอดกัญชัยยิ่งกว่า

กัญชัยเดินนำสุดฤทธิ์แต่ป๋องเหรอ

แล้วพวกพี่มีหน้าที่ลุยเข้าไป ลุยเมื่อก่อนเรา

จนในที่สุดไม่อยากจะเชื่อว่าผ่านไปยี่สิบปี

ไม่ต้องไปมูที่ไหนทำอะไร ให้พี่มดพี่หนุ่ม

ผ่านมาเยอะแล้วเราจะรู้ว่าใครหลอกใครจริงไม่จริงไง
แต่ไปเอ้าทำไมคุณไม่เชื่อหมดล่ะ ฉันไม่ได้เชื่อ
แต่ยังแบบว่าอ้าวไม่รู้หลังอะเออมูไนท์ก่อนก่อนจบเนี้ย
ก็เริ่มเอาเป็นแบบคดีดังอย่างเงี้ยพี่ อ่า
ในงานนี้เขามาไหมเขามาไหม
ก็นี่ไง เจอกลางรายการเลยใช่ไหม แขกรับเชิญอะนะ
ตอนนั้นคดีใครวะคดีดอมโดนฆ่าเนอะ
คดีธอมโดนฆ่ามันเปรี้ยวป่ะแม่ เอออันเนี้ยมีไม่ใช่หรอพี่เคยเล่า ใช่
ก็เคยเล่าข้างนอกให้ฟัง ประมาณว่า น้าเขาเป็นวัณโรค เออพี่เคยเล่าให้ฟัง
คือห้า สี่ สาม สองเนี่ยก็คือนั่งก็ยังนั่งไม่ได้แล้วเลยอะ
เวลาวิญญาณมันอาฆาตอย่างนี้หนูก็ถามเอ๊ะวิญญาณมันจะเข้ามาได้ยังไงวะ
เพราะว่ามีแบบ เป็นสถานที่ โอ้โหมีทั้งเจ้าที่มีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
เขาถึงบอกทำรายการเสร็จเชิญออกกันบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย
อยู่เต็มเลย จริง ปรากฏว่าเวลาเข้ามา แค้น
แล้วสิ่งที่วิญญาณพูดอะ วันนั้นพูดสมมุติพูดพูดในรายการเราวันนั้นอะ
หลังจากนั้น สามสี่ เดือนก็เป็นไปตามที่เขาพูดนะ
ว่าไม่ยอมจะตามไปเอาเรื่องในคุกคนที่ฆ่าเขาคนที่ข่มขืนเขา
เล่าหมดเลยว่าโดนข่มขืนยังไงโดนฆ่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาออกอากาศไม่ได้ไงตอนนั้นมันมีรูปต่อผลคดีเน

ก็มานั่งเช็คกันข้างหลังตอนเวลาทำรายการจบอะ
มันสนุกนี้ผ่านไปสามแองจี้ดูสิวันนี้มันมานั่งเล่าในรายการเรา
มันบอกว่าเดี๋ยวจะตามไปหลอนในคุกอะไรอย่างนี้
ให้คนนั้นเป็นบ้าก็เป็นบ้าจริงเว้ย
แต่เรื่องมันไม่น่าเชื่อมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อเลย

อะไรอย่างนั้น โอ้เนาะ

อาจจะมีภาษีความเค็มเกิดขึ้นแล้วนะคะ

ความเค็มโซเดียมทั้งหลายนั่นเองนะคะ

น้ำตาลมีอยู่แล้วภาษีน้ำตาลมี
ต่อมาเนี่ยอาจจะมีภาษีเกี่ยวกับเรื่องของความเค็มค่ะ
สรรพสามิตรก็เจาะลุยเก็บภาษีความเค็ม
อาหารกระป๋องอาหารแช่แข็งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย
ก็ทั้งหมดที่ทำเพื่อสุขภาพของประชาชน

วันนี้ค่ะนายพัชระอนันตสิน
อธิบดีกรมสรรพสามิตรก็เปิดเผยบอกว่า
กรมสรรพสามิตกำลังศึกษาร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุข
ในการจะขยายฐานการเก็บภาษีสรรพ
มิตสำหรับสินค้าเกี่ยวกับความเค็มทั้งหมดนะคะ
เพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น
โดยจะมีการเก็บภาษีตามสัดส่วนของความเค็ม
หรือว่าปริมาณโซเดียมอย่างที่รถเมย์ได้บอกไปนะคะ
เค็มมากก็จะเสียภาษีในอัตราที่สูง
ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปเพื่อเสนอให้กับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคังพิจารณาภายในสิ้นปีนี้คุณผู้ชม
นายพัชระก็ระบุบอกว่าความเค็มเนี่ยนะภาษีความเค็ม

ก่อนหน้านี้มีแค่ภาษีเกี่ยวกับเรื่องของความหวาน
แต่ในหลายประเทศโดยประเทศที่พัฒนาแล้ว
ส่วนใหญ่เขาก็จะมีภาษีกับเรื่องของความเค็มแบบนี้อยู่แล้ว
มีการจัดเก็บภาษีความเค็มกันในหลายประเทศ
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษาข้อมูล
เกี่ยวกับสัดส่วนความเค็มที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
โดยหารือกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะบอกว่า
ถ้าได้ข้อมูลครบเนี่ยก็จะพิจารณาว่ามีการจัดเก็บภาษีในดังกล่าวได้หรือไม่
หากทำจริงก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการมีการปรับตัวก่อน
สามารถที่จะลดปริมาณความเค็มในสินค้า
ปรับสูตรผลิตสินค้าเพื่อสุขภาพก่อน
โดยจะให้เวลาผู้ประกอบการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
ไม่ใช่ว่าแบบบอกปุ๊บแล้วทำเลยอันนี้ยังไม่ใช่นะคะ

คือเขากำลังพิจารณากันอยู่ว่ามันควรจะมีสัดส่วนความเค็มในปริมาณเท่าไหร่
สำหรับสินค้าที่จะเข้าข่ายต้องเสียภาษีความเค็มเบื้องต้นเลย
คำนวณจากปริมาณโซเดียมต่อความต้องการบริโภคค่ะ
และจะจัดเก็บจากกลุ่มสินค้าอาหารปรุงสำเร็จรูป

อาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นต้น
แต่ก็ยังไม่มีการจัดเก็บภาษีความเค็มในสินค้าปรุงรสนะคะ
ว่าจะเป็นพวกน้ำปลาเกลือ
รวมถึงขนมขบเคี้ยวสำหรับเด็กค่ะ
เนื่องจากว่ามองว่าขนมนี่ถือว่าเป็นอาหารที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
เป็นอย่างนั้นประชาชนก็สามารถตัดสินใจเลือกได้อะไรแบบนี้
ตอนนี้ใช่ไหม ไม่ต้องอะไรหรอกพี่ดูสิแม้กระทั่งพวกเราอะ ใช่เด็กฝรั่ง
ตัวบวมเลย พวกเราก็แบบว่าขาดน้ำปลาพริกได้ไหมล่ะ
ลาดทีนะ โอ้โหราดน้ำ
ปลาพริกเอาพวกเราคนกองมนุษย์กองถ่าย
ต้องมีอะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้ชิมเลยลาดก่อน

ถามหน่อยสิว่าทุกวันนี้ขาดได้ไหมน้ำมัน
ไอ้ซอสปรุงรสทั้งหลายซอสซอสปรุงรสเราขาดกันไม่ได้อะ

เรากินข้าวไข่เจียวแต่เวลาลาดน้ำปลาพริกทีนี้โอ้โห

คนจนคนรวยคุณได้รับสิทธิ์ไตเท่ากันค่ะ

ข้าวไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยคุณได้รับสิทธิ์นั้นเท่ากัน

นี่เขาส่งคำตอบมาในนี้ คุณผู้ชม คุณผู้ชม สลากสร้างสุข
คุณผู้ชมเข้าไปเสร็จปั๊บนี่ก็ไปตอบคำถามใต้โพสต์นะคะ
ใต้โพสต์ที่เราเขียนเอาไว้แองจี้ขึ้นไว้ว่าอะไรอะ
ใต้โพสต์มีรูปกระเป๋าอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ

ตอบคำถามตามที่เราบอกเอาไว้นะคะ
สลากินแบ่งรัฐบาลถ้าไม่ได้ชื่อนี้จะเรียกว่าอะไร
พร้อมกับต้องติดแฮชแท็กด้วยนะคะ

โพสต์แรกในแฟนเพจเลยค่ะตอนนี้เลย

คนบอกว่าใช้ชื่อสลากเสียท็อปคืออะไรแม่

ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อเที่ยงแผ่นดินไหวกัน
เอาเหรอ แมกนิ จูด สามจุดแปด นะฮะ แมกนิจูดเนี่ย

ถ้าสมมุติคุณอยู่ที่จังหวัดเลยฮะ
เนี่ยแผ่นดินแผ่นดินไหว สามขวบนี่รู้สึกไหมแม่

ถ้าตึกสูงแต่ยังไม่ได้มีความเสียหายไม่ค่อย

ถ้าตึกสูงห้าไม่สูงนี่คือเยอะสามยังค่อนข้างเบา
เป็นยังไงกันบ้างส่งมาให้รับรู้กันหน่อยฮะ
ตอนนี้เรื่องต่อไปขอเอาใจคนที่ไม่มีเวลากัน

ไหนจะทำงานไหนจะดูแลลูกดูแลสามี

เพราะให้คนอื่นทำก็เกิดไม่มั่นใจเรื่องความสะอาด

ถ้าผ้าใส่ที่ใส่นะไม่หอมไม่สะอาดก็หมดความมั่นใจ

วันนี้เราเลยมีตัวช่วยมาแนะนำสำหรับคนไม่มีเวลา
ถูกต้องค่ะนี่เลยคุณผู้ชมค่ะใหม่
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสมาร์ทสูตรเข้มข้นพิเศษนะคะ
ตัวช่วยพิเศษสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน

แถมยังช่วยลดขั้นตอนในการดูแลเสื้อผ้า
ถนอมเสื้อผ้าทำให้ผ้านุ่มลื่นไม่ลีบตัว
ช่วยให้ผ้ารีดง่ายนี่ประหยัดเวลาเลยเห็นไหม สาม ใช่

และสี่ค่ะมีกลิ่นหอมหรูระดับแบบว่าเคาน์เตอร์แบรนด์
เรียกได้ว่าดูแลผ้าครบจบในฝาเดียวเลย
เพราะสมาร์ทนะฮะได้มีการพัฒนาเทคโนโลยี
ความหอมขึ้นมาใหม่โดยความหอมจะถูกหอม
หุ้มไว้ในแคปซูลเล็กเมื่อได้รับการเสียดสี

ปซูลความหอมก็จะแตกแล้วก็ปล่อยกลิ่นหอมที่มีมากขึ้นหกเท่า
ช่วยให้ลดกลิ่นเหงื่อกลิ่นอับชื้นระหว่างวันได้อย่างดี
นะฮะงานนี้ทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมั่นใจ
เหมือนพกขวดน้ำหอมติดตัวตลอดทั้งวัน นั่น
ถูกต้องค่ะซึ่งสมาร์ทผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ
มี สาม สูตรให้เลือกคุณผู้ชม สาม สีนะคะ
ก็สำหรับใครที่สนใจบอกไปเลยได้
อันนี้กลิ่นแต่ละกลิ่นก็จะมีความหอมที่แตกต่างไป
ชอบกลิ่นไหนก็เลือกกลิ่นนั้น ก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบ
แล้วก็ลองใช้สมาร์ทผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรใหม่ได้ที่
แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย
หรือว่าจะเข้าไปกดติดตามการอัปเดตโปรโมชั่น
ขึ้นแล้วนะคะโปรโมชั่นบ่อย
บ่อย อัปเดตค่ะคุณแม่ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบหก คอมเมนต์

กดเข้าไปในเพจของข่าวใส่ไข่

เอ้าเดี๋ยวช่วงหน้าต่างจังหวัดเยอะเหลือเกิน

อันนี้ยาผีบอกคือโอเคก็มะเร็งมันก็เยอะอะเนาะ
คนเราก็ไปทางการแพทย์ก็พยายามลองลอง

กันฮะ
ควายนะฮะ ขอบคุณ อ่ามาใหม่ หนูเนี่ยชอบใช้แชมพูแบบสมุนไพรมากเลยนะ จริงเหรอมันเป็นสมุ

มาเรื่องของการเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องยาผีบอก
หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้แต่ไม่รู้ว่ายาผีบอกในที่ว่านี่มันคืออะไร
แต่วันนี้มันทำให้สาวใหญ่ป่วยที่เป็นความดัน

เพราะบอกว่ายังเห็นกันอยู่หลัดอยู่ดีทำไม
ไปซะแล้วล่ะอะไรแบบนี้ อืม ตายกันง่ายนะ
เมื่อวานนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกอุทัยอบมาลีรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรน้องขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ
ภายในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลบึงนะคะอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จึงรีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน
และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ไปกันเลย
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้นค่ะ
ที่บริเวณหน้าห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยพบศพผู้เสียชีวิต
ทราบชื่อว่านางสาวพิษสมัยอายุสี่สิบเก้าปี

เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันนำศพออกมาตรวจสอบ
ไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้าย

แต่ว่าพบยารักษาความดันโลหิต
รวมทั้งยังพบยาผีบอกค่ะ
ซึ่งหน้าซองระบุสรรพคุณ
บอกว่าแก้ปวดข้อปวดกระดูกขับสารพิษแล้วก็แก้หอบหืด
สันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว

เพื่อนบ้านรายหนึ่งเขาระบุบอกว่าตอนเช้าเนี่ย
ยังพบเห็นผู้ตายกวาดบ้านอยู่เลย
เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณมาขอความช่วยเหลือ
อย่างไรก็ตามค่ะจากกรณีดังกล่าวเนี่ยนะ
แพทย์ภัยศาลด้านคุ้มนะคะ
ที่การคณะกรรมการอาหารและยา
เปิดเผยบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตรวจสอบต่อไป

ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบซองยาผีบอก
อันนี้เนี่ยนะคะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กับออย จัดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม
พยายามเรียนแบบชื่อยาที่ได้รับอนุญาต
ผู้ผลิตต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี

ส่วนผู้ขายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี

ตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ

ก็พบว่าออยไม่เคยเตือนอันตรายของยาผีบอก
เขามีการเตือนออกมาอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากว่าตรวจสอบว่ามีส่วนผสมของสเตียรอยด์ด้วย

กระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
รวมทั้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามขยายผล
แล้วก็ตรวจสอบถึงแหล่งผลิตในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม

พร้อมกับดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิด
ก็เลยอยากจะขอเตือนผู้บริโภคอย่าหลงเชื่อนะ
ไอ้ยาผีบอกไปซื้อมารับประทานเอง
มันอาจจะได้รับอันตรายก็ได้
เพราะบางอย่างเราไม่รู้ว่าขึ้นทะเบียนยาไม่รู้
ไปเลยว่ายาผีบอกดูลึกลับดี
นั่นแหละนะแต่ว่าบางทีมันช่วยไม่ได้
เพราะอันนี้เขาก็ยังไม่ได้ระบุว่าสุดท้ายแล้วเป็นเพราะเหตุอะไรนั่นเองนะคะ

แองจี้มีคนส่งมาว่าอะไรบ้างเมื่อกี้เห็นยังมาส่งกันอยู่สลากเปลี่ยนชีวิต

สลากรับสมัครเศรษฐีวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือน

ชอบ อันนี้ให้เขาไปสิ

เหรอคะ อ่า เออ แล้ว

สลากรับสมัครเศรษฐีเลิศคุณแม่คูปองเปลี่ยนฐานะ
ทำให้รวยขึ้นก็ได้จนขึ้นก็ได้ถูกต้องไหม เลิศอะคุณแม่เอาสิ
มีหลายคอมเมนต์ที่แบบว่าน่าสนใจ เจ้ากรรมนายเวร

เปลี่ยนฐานะดีนะเปลี่ยนจากรวยไปจนก็ได้จนไปรวยก็ได้

อย่างนี้ฮะเราไปดูคุณเคยเจอปรากฏการณ์ในการนั่งแท็กซี่ลุ้นกันขนาดไหน

มสุภเลิกนะฮะได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ขนาดขึ้นรถแท็กซี่

ประมาณห้าทุ่มฮะบริเวณสถ

นี่เองดูดู ดู ดู เราดูคลิป กลางโอ้ยรถแน่นเลย ทำไมอะ เขาขับอย่างนี้ได้ยังไง น่ากลัวมาก

เต็มๆก่อน ไม่มีนะขอรับไม่มีนะขอรับไม่มีอย่างนั้นนะขอรับไม่มีอย่างนั้นนะขอรับจริงที่สุดขอรับจริงที่สุดจริงที่สุดขอรับ

แม่อย่างเงี้ยผมพูดตรงว่าจะ

กายแข็งแรงขอรับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอรับ

เพื่อไปส่งคอนโดย่านประชาอุทิศนะฮะ
โดยระหว่างทางคนขับแท็กซี่
มีอาการเหมือนพูดคุยกับตัวเอง

ซึ่งผู้โพสต์ระบุว่านั่งแท็กซี่มาเมื่อกี้เนี่ย
คนขับอย่างหลอนปลอ
ให้มาส่งที่คอนโดแถวประชาอุทิศ
ที่ผมไม่ลงเพราะระยะทางเนี่ยมันไม่ไกล
แล้วมันก็ขับไปในซอยเล็กก็คิดว่ามันไม่น่ากังวลอะไร

ท็กซี่ทะเบียนททหารนะฮะรอจุฬาสองหนึ่ง
ใครจะขึ้นก็ดูกันดีนะครับ
อย่างไรก็ตามครับจากภาพดังกล่าว

ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ย

แต่งกายไม่ถูกระเบียบของผู้ขับรถแท็กซี่อยู่แล้ว
อีกทั้งพฤติกรรมระหว่างการขับเนี่ย

แต่เขาขับรัดซอกซอยแบบไม่ผิดที่เลยนะ
ปรากฏว่าเมื่อคนเขาโพสต์ลงทะเบียนเนี่ย
ก็จะรู้แล้วล่ะว่ารถแท็กซี่คันนี้มาจากอู่ไหน

เจ้าของอู่เนี่ยเขาบอกมาจากแถววัดกู้

เขาบอกว่านายองค์อาจคนขับเนี่ยไม่ได้เมายา

แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเป็นการส่วนตัว

แล้วก็มาสอบถามข้อเท็จจริงนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยโดนข้อหาที่โดนแน่อยู่แล้ว
ข้อหาแต่งตัวไม่เรียบร้อย เพราะมันผิดอยู่แล้ว
อาการปกติดียังไงนะไม่ปกติน่ะ เออไม่
เจ้าของอู่บอกปกติดี เจ้าของปกติดี
ประมาทในการขับรถไหม คือเขาก้ม ไม่รู้

อย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาบอกโอเคล่ะ
ทางเจ้าของอู่เนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ได้เมายาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์

ตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะติดต่อคนขับรถแท็กซี่คนนี้

คือแต่งกาย ก็ไม่มาก ได้แค่ตัก เตือน อืม คือแต่ง กาย ไม่ไม่ไม่ไม่สมกับ เป็นคนขับ แท็กซี่ นะฮะ ก็ต้องติดตามตัวมาต่อไปแล้วกันเนาะ
ส่วนชาวบ้านที่สมุทรปราการค่ะ

นายภูชิตนรินนอกเจ้าหน้าที่ประจำรถพยาบาลฉุกเฉินเทศบาลเมืองรัฐหลวง

ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบซากจราเข้มาตายหน้าบ้าน
ที่คลองท่าเกวียนซอยสุขสวัสดิ์
เจ็ดสิบหก แล้วก็ ตัวเบลอ ตัวสองเมตร
ได้รายงานนายอรุณการไม้เกรดนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงแล้ว

พอเข้าไปถึงที่บ้านเลขที่ห้า สามสิบห้าทับสามของนายเกรียงวุฒิ
แซ่ว่องอายุ สี่สิบเอ็ด ปีก็พบจระเข้ไม่ทราบเพศนะคะ
ขนาดความยาวเกือบสองเมตรน้ำหนักเกือบยี่สิบกิโลกรัม

เทศบาลเมืองจึงได้ประสานงานกับหน่วยที่เกี่ยวข้องเพื่อมาตรวจสอบ
ก็นายเกรียงวุฒิเขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากออกเวรที่โรงพยาบาลกลับบ้าน
ได้กลิ่นเหม็นเน่าพยายามเดินตามกลิ่นเหม็นเน่า
จนเจอที่มาของกลิ่นเป็นซากจราเข้

จึงรีบแจ้งเทศบาลให้มาตรวจสอบ
ขณะเดียวกันเมื่อชาวบ้านรู้ว่ามีซากจราเข้มาตายอยู่ในคลอง
ก็หวาดกลัวแล้วก็ระวังบุตรหลานไม่ให้เล่นน้ำในคลอง
เพราะยังไม่รู้ว่ายังมีจราเข้หลงเหลืออีกหรือเปล่า

เบาะแสก็คือว่าที่มีที่ใดหรือเปล่าที่รับลักลอบเลี้ยงจราเข้

มันเป็นบริเวณเส้นทางคลองท่าเกวียนเนี่ยมันไหลผ่านนะเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บซากเนี่ยไปพิสูจน์ต่อไปเพราะจระเข้เลี้ยงมันจะไม่เหมือนจระเข้ธรรมชาติ เออนี่ไงปล่อยเลยไง หรือเปล่า ก็เลี้ยงแล้วมัน มันกินอาหารเยอะไง พี่จระเข้ตอน นี้ราคาตก ใช่ ตอนนี้เอาตรงๆ ความ จริงคือเคยเคย ถามคนคนที่ถามเคย ปล่อย ออกมาแล้วมันตายหรือมัน ตายจากที่เลี้ยง
ถามคนที่เลี้ยงเราถึงเห็นจราเข้หันอยู่ตามถนนไงน้อง
เราถึงเห็นจราเข้หันเนี่ยอยู่แถว
ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เมื่อก่อนจราเข้ตัวหนึ่งทำรายได้ให้กับประชาชนได้สูงมากนะ

หนังหนึ่งแสดงว่าไม่ฮิตแล้วเยอะไปแล้ว น่าจะ เลี้ยง แต่เราไม่ ค่อยกิน เท่าไหร่ มันโอเวอร์ไปแล้ว
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนเมืองนอกเนี่ยหนึ่งมัน
ของเราสูงขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยคนเออพวกแบรนด์ดังๆเขา ค่ะ
มาจ้างจ้างเราเนี่ยเลี้ยงจราเข้ แต่ปรากฏว่ามันก็มีสัญญาไซโป้งไซเปส

มากขึ้น มากขึ้นเมื่อ ก่อนอุดรก็เลี้ยงกันเยอะเห็นไหมล่ะ เลี้ยงกันเยอะ ขึ้น

ข่าวน้ำท่วมทีนึงก็หลุดออกมาเต็มไปหมดเลย
เขาหลุดแต่ก็ปรากฏว่าวันนี้
เราจะเห็นว่าจราเข้หันหรืออาหารที่เป็นจราเข้

สมัยเราเด็กเรารู้สึกว่าจราเข้เป็นอะไรที่เรา
เข้ขายที่พัทยาขายดีดีหรือคุณเลยไปราชบุรีซะหน่อยก็จะมีจระเข้หันแล้ว ทำไมอะ กลัว เขาย่าง
แต่ถ้าสมมุติเขาบอกเขาไม่ทำอย่างนี้ เขาอยู่ไม่ได้ บางคนเคยเปิดฟาร์มจราเข้หมดเนื้อหมดตัวไปแล้วก็มี
จะขายหนังได้ เคยไปถ่ายที่ฟาร์มอยู่
ที่เขาเลี้ยงอะนะ ไม่ใช่ฟาร์มดัง ไม่ใช่ฟาร์มดัง ฟาร์มย่อย วันนี้คนโชคดีเขาบอกว่า แสดงว่ารางวัลที่หนึ่งที่เหนือจริงๆแม่
ใช่ไหม โอ้ ใช่ไหมข่าวออกแล้วเหรอ สิบแปดล้าน
ใครเป็นคนได้มาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังมีคนบอกมา

คือสรุปแล้ววันนี้เราได้เจอแล้วนะฮะ

ผู้โชคดี คือเขาบอกว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่า แผงเดียวกับพ่อหนูแน่เลย
ที่สพเมืองเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวดวงเฮง
มาลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะเป็นนักท่องเที่ยว
หลังจากถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
นะฮะงวดสิบหกเนี่ยงวดวันนี้แหละ

ชื่อคุณวิทยานวลละอองสี่สิบปี
มาจากบางละมุงชนบุรี
อีกคนนึง คุณธนวัลนะฮะ

มาจากคนละที่ อีกคนนึงเป็นคนพื้นเพ
คุณจุธามาศนะฮะอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนสรรกำแพงเนี่ย
พร้อมกับตรวจลอตเตอรี่แล้วแปดหนึ่งสองห้าหกสี่

นะรางวัลที่หนึ่งจำนวนสามใบคนละหนึ่งใบ
ละหนึ่งใบแต่ไปซื้อในที่เดียวกันหรือเปล่า

ทั้งสามคนได้เดินทางมาจากพัทยา
เพื่อมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่
ตั้งใจจะมาทำบุญเพราะว่าที่เชียงใหม่มีวัดหลายวัด
ที่ทำบุญได้ก็คือวัดที่เชียงใหม่ถือว่าเยอะมาก

ถูกแล้วก็ไปแวะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ดังกล่าวบริเวณแผงค้าสลาก
วัดป่าดาราพิรม
วัดป่าดาราพิรมที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปหลวงพ่อทันใจแน่นอน ไปเที่ยวนะฮะ

ปรากฏว่าซื้อมาเป็นหวยชุดห้าใบ
แล้วอีกสองใบอยู่ตรงไหน ไม่เอาเว้ยเพราะมากันสามคน

ต้องอยู่ที่เหนือแน่นอนมัน เลขมันลัน

เพราะว่า ตอนแรกพ่อค้าบอกทำไมไม่เอาไปเลยล่ะห้าใบ เล่นเนี่ย

ไม่แน่อาจจะมีคนอื่นซื้อไปอีกก็ได้
เขาบอกว่าแต่ตอนนั้นตัวเองคิดคนละแค่หนึ่งใบ
คนละหนึ่งใบเพราะมากันสามคน เล่นเล่น
โดยระหว่างทางก็หยิบขึ้นมาถูก

คนถูกก็เยอะแจกต่อค่ะแม่ แจกค่ะ

เราไปที่ป๊อกมากกี้กันสักนิดนึงนะฮะ
ระทึกเกิดเหตุชุมนุมหน้าที่พักทริปพามิ

หลังจากที่คุณพ่อลูกสองคุณป๊อกนะพัดสอนกร
ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ขนาดเกิดการชุมนุม
บริเวณหน้าที่พักของหนุ่มป๊อกแล้วก็สาวมากกี้ราศีเนี่ย
พร้อมกับลูกเขาเนี่ยสองคนน่ารักมากเลยนะ

ระหว่างพากันไปเที่ยวพักผ่อนที่บาเซโรนาประเทศสเปนนะฮะ
โดยหนุ่มป๊อกเนี่ยได้โพสต์ภาพการชุมนุมดังกล่าว
แล้วก็แคปชั่นว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าบ้าน เช่าของพวกเรานี่ โอ้ยยะ
ตอนนี้ซึ่งเราต้องไปที่แอร์พอร์ตอีกห้าชั่วโมง

ใครรู้อัปเดตอะไรบอกด้วยนะครับ

ทำให้แฟนคลับแล้วก็เพื่อนเนี่ยต่าง
เข้ามาแสดงความเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจ

นี่ดูสิ เพราะเขาจะต้องออกไปสนามบินเขาก็ต้องผ่านจุดด้านหน้า
อยู่ในเมืองเขาคงจะเช่ากันอยู่ในเมืองใช่ไหมล่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนย้ายออกจากบริเวณหน้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอให้ทุกคนปลอดภัยแฟนหายห่วงได้จ้ะ
นี่นี่ อืม oh no เออเรื่องอะไรไม่รู้นะเราก็มัวแต่ดูเรื่องฮ่องกง
เผากลางเลย แต่เป็นการเผาแบบเรียกร้องอะไรสักอย่าง

ส่วนที่เราบอกว่าเปิ้ลที่เขามีอาการหูดับนะฮะอาจจะไม่ได้ยินตอนนี้ค่ะ
ดีขึ้น เปิ้ลนาคอนค่ะดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าภรรยาจูนกัสมาเนี่ยก็โพสต์ภาพ
เปิ้ลเนี่ยนอนอยู่บนเตียงปิดหน้าปิดตาพร้อมกับแคปชั่นว่า
ถ้ารักษาอย่างต่อเนื่องตาเปิ้ลก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เพียงแต่แต่ต้องให้พักเยอะและต้องเข้าสู่ตู้ออกซิเจนความดันสูง
ป๊าบอกว่าช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นเพราะไม่ต้องฟังเสียงเมียแหกปาก
อีบ้าอีป้าอีป้าอีป้าอีป้าป้าป้าป้าป้า ยังยังจะมีการ
หลังจากภาพดังกล่าวนี้ถูกโพสต์ไป
คนบันเทิงก็เข้าไปให้กำลังใจมากมายแฟนคลับด้วยนะฮะ

นี่ยี่สิบนาทีที่แล้วพี่เปิ้ลก็ลงไอจี

มีภรรยาเขาลงนี่ด้วย
ยังพอได้อยู่นะอาการดีขึ้นมาห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
หลังจากที่อัดยาสเตรรอยแบบเต็มนะฮะ
เต็มโดสแล้วก็เข้าเครื่องไฮเปอร์เนี่ยแหละ
วันอาทิตย์นี้คงได้ทราบผลจากคุณหมอ
อย่างเป็นทางการว่าจะหายหรือไม่อย่างไร
ขอบคุณทุกคนที่เม้นต์มาหาด้วยความเป็นห่วง
และคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตณช่วงเวลานี้

ต้องหายนี่ล่าสุดของเขานี่
มันมันมีแบบระบบเปลี่ยนขาวดำด้วยนะ

พี่เป็นดำทุกวันเลยพี่ไปตั้งที่ไหนอยากให้เป็นข่าว
เดี๋ยวต้องทำให้เป็นเหมือนกันเดี๋ยวว่ากันไป
อีกหนึ่งคนค่ะน้องเพลงนะคะชนธิดา
นี่ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่ตู่นันทิดา
เรียกว่าแบบโอ้ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วก็สวยหุ่นดีมากทีเดียว

โอ้นี่ไงช่วงนี้ก็ไปนี่นะคะอยู่ที่กรีซนะคะ
ก็ปล่อยภาพออกมาแบบรัวเรียกว่าเป็นแบบทริปสุดโรแมนติก

กับคุณเป๊กนะคะเสรณีชาญวีรกุล
ซึ่งคุณแม่เองเขาก็ไฟเขียวให้กับลูกนะคะ

เพราะเขาบอกว่าดูแลลูกสาวเขาได้ดีมากจริง

ล่าสุดอย่างที่บอกไปก็มีทริปที่กรีซเนี่ยนะคะ

แต่แบบว่าโอ้โหเห็นน้องเพลงนี่บอกเลยว่าแบบ
เปรี้ยวแซ่บแล้วก็สวยขึ้นแบบ
เต็มที่มากจริงตอนนี้คือแค่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วหันหลัง

จะรับปริญญาแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ตู่ก็ต้องไป

แต่พี่ตู่แบบหนูก็เพิ่งรู้
แกเป็นคนแบบรักษาความสะอาดหนัก

ใช่นางเป็นอย่างนั้นมายุลาก็เป็น

พี่ตั๊กเอาคอตเติ้ลบัตรเช็ดมุ้งลวดจบไหม
โอ้ ทุกซอกทุกมุม

บางทีนางไปเล่นคอนเสิร์ตนางให้เขาให้เปลี่ยนชุดเยอะ

แล้ว นางเอาแหวนเพชรทิ้งขยะจริงๆนางเป็นอย่างนั้นจริงๆค่าตัวแบบอะสมมติการหนึ่งสองสามแสนสามสี่แสนไม่พอกับค่าแหวนเพชรที่นางหาย
วางวางแล้วลืม ก็แบบนางปะปะปะปะไงนึกออกปะ เออ แต่เอ็นดูอะ แล้วแต่งตัวดีนะพี่ตู่นะแล้วก็วันหนึ่งเขาก็ห้อยสายของ Hermès อะไรสักอย่างนะพี่ตู่นี่อะไรคะเออพี่ซื้อมาพี่
เพิ่งรู้ว่ามันเป็นนกหวีดไว้สำหรับฝึกหมา แต่เอามาห้อยแขวนเอาไว้ ใช่สวยเป็นแหลมๆแล้วทำไงกระเป๋าดูปี้

เริ่มจากเพลงที่แบบว่าเพลงแล้วเคยเห็นเคยเห็นแบบว่าลูกสาวเขาร้องเพลงแม่เขาไหม
คือแบบเหมือนก็ก็เก่งอะก็เก่งเลยแบบว่า
แต่พอคุยกับมาดามตู่เรื่องแฟนน้องเพลงมาดามก็จะมีความขลึ่มนิดนึง
นิด หรอหรอคลุมเลยเหรอ หวงหวงหวง

บางทีนางร้องไห้อย่าไปตกใจนะ
นางร้องไห้เพราะอะไรรู้ไหมนางร้องไห้
แล้ว นางมีอยู่คนเดียวไง

อืมดี อ้าวไปที่ปันปันเลยฮะเปิดใจครั้งแรก
โอ้โหคนละรุ่นเห็นเลยอะ เกียรตินิยมด้วยเรียนจบปุ๊บก็เปิดตัว

เป็นอีกคนนึง เป็นลูกสาวที่ฉันรักมาก มดดำเลย
บรรดาแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ย
ไพรส์ไปตามกันปันสุธิตาเนี่ยนะฮะ

กับคุณไบร์ทอนันต์ภูติกัชกรเนี่ย

ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยรักครั้งนี้ว่าไงบ้าง
คบหากับฝ่ายชายมานานกว่าสองปีแล้ว

คือตอนนั้นไปเที่ยวต่างจังหวัดกับพี่วุ้นเส้น

ส่วนรูปที่ลงตอนแรกก็คิดว่าไม่ควรลง
หรือควรลงดีอะไรอย่างนี้
แต่คิดไปคิดมาเป็นชั่วโมงสรุปเออรูป
มันสวยดีก็ลงไปเถอะนะไม่คิดอะไร อีกอย่างคือ เกรงใจพี่ เขาไม่อยากให้พี่เขามีเสียความเป็นส่วนตัว อีกอย่างการลงรูปแต่ละรูปในโซเชียลเนี่ยเราก็ต้องคิดให้ดี ชอบการ สรุป จ้ะ
เพราะลงไปแล้วเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับบอกงี้ อายุ ห่างกันสิบสี่ปี จริงค่ะ
ตอนแรกก็สงสัยนะว่าเราจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ

เป็นชะนีที่ตอบคำถามหน้าตบมากปานจริง

แล้วต้องเป็นต้องเป็นแบบไอ้ปันพูดนะถ้าเป็น
พูดไม่ได้นะเป็นคนอื่นพูดไม่ได้

แฟนอะเวลาเธอเลิกกับผู้ชายหล่อๆทำไม

พี่มดเสี่ยวอะไรอย่างนี้มันอย่างนี้เลยนะ

มามาจีบมันอะ

น่ะไปหาคนอื่นที่เขาพร้อมจะจีบ
มันเสี้ยผู้ชายกลับนะพี่หนูเห็นกับตา
จริงที่เราเห็นในทีวีว่าดูว่าแรง
เป็นคนแรงอะผู้ชายคูณร้อยแม่เลย
ผู้ชายมันไป เที่ยวเวลาปุ๊บมัน ชอบเที่ยวเขาเป็น คนตรงไปตรง มาไหม

ตรงไปตรงมามีความแสบแล้วก็แบบพูดเยอะไม่ได้ค่ะ
เจ็บคอ รู้ป่ะเวลามันไปเที่ยวอะ
แสดงว่าคนนี้ต้องมีอะไรสักอย่างดีเลย
เป็นแบบว่าไปเที่ยวพร้อมลูกแล้วก็ปุ๊บ
ก็แฟนลูกคือเวลาไปเที่ยวคือแบบว่าบ้านนางโอเพ่นมาก

ว่างเหรอ ถามว่าบ้านรวยนักเหรอ เออ

แสดงว่าคนนี้ต้องแบบมีอะไรดีแล้วโดน

เขาบอกว่าก็คิดอยู่ว่าจะได้ ตอนแรกอะ

ช่วงปีแรกที่คบกันก็ทะเลาะกันบ้างนั่นแหละ

แล้วก็เขาเองก็รำคาญ

ซึ่งเราก็ต้องใช้ระยะเวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกัน
ในการปรับจูน นะส่วนความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คาดหวังนั่นแหละเพราะเราก็อยากจะรักกันไปเรื่อยๆประคับ เขาก็ต้องรัก
๑๕๐๐เราจะยังไงดีครับต้องจับฉลากของเธอ

นิกกี้นิกกี้ณฉัตรนะคะเรียกได้ว่าเจอกระแสโจมตีอย่างหนักมากทีเดียวสำหรับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะ
หลังจากมีข่าวเลิกรากับแฟนสาวเดีย แล้วก็ขุดภาพในรายการที่ทำนะรวมถึงข่าวเก่าๆเนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดนิกกี้ก็ถูกโจมตีอีกครั้งหลังไปคอมเมนต์อีโมจิร้องไห้ในไอจีของซอลลี่
ไอดอลสาวชาวเกาหลีที่เพิ่งเสียชีวิตไป เพื่อร่วมแสดงความเสียใจแต่กลับมีคนมาดราม่า
ด่าว่าเกาะกระแส หาซีนดูสิจนเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจลบคอมเมนต์ดังกล่าวออกไปค่ะ
พอข่าวออกปั๊บก็ไปคอมเมนต์เป็นรูปร้องไห้

แล้วก็ขึ้นเครื่องจากไต้หวันกลับไทยเนี่ย
ตนก็งงว่าต้องสู้กับอะไรอีก

ก็โดนว่าว่าไปโหนกระแส
ผมก็งงว่าด่าผมทำไมผมไม่เข้าใจ

ผมก็แค่คอมเมนต์เสียใจเหมือนคนทั่วไป
ยอมรับว่าน้อยมากตนก็พยายามไม่ใส่ใจ
ส่วนคอมเมนต์เนี่ยตอนนี้ตนก็ลบคอมเมนต์ออกไปแล้ว
เพราะรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ของเขา
มีแต่คนมาทะเลาะกันมันไม่ควรมาทะเลาะกัน
ก็เลยตัดสินใจว่าลบไปดีกว่า

คือเขาบอกว่าเขาติดตาม
เขาติดตามซอลลี่อยู่แล้ว

หลายคนเขาก็ อะไรแบบ เหมือนช่วงหนึ่งเห็นไหมล่ะ
อีปั้นอะ อีปั้นพลาดครั้งเดียวแป๊บเดียว

มันไปแสดงความเสียใจไม่ได้หยาบคายด้วย

คนออนไลน์พี่สื่อออนไลน์ไง

บางทีคือโอเคนั่นขนาดเป็นรัฐมนตรีที่แบบว่า

ผมเล่นเองตลอดแล้วผมดูเองตลอดด้วยด่า
ด่ากลับไม่มีอยากจะรู้อะไรปุ๊บถึงบอกว่าใครอยากจะได้อะไร
เขาคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อวันนี้เมื่อปีที่แล้ว

นี่ไงจดทะเบียนสมรสต่อหน้าสักขีพยานด้วยนะคะ
แปลได้คร่าวๆว่าเป็นทางการแล้ว
โยเกิร์ตเธอสวยมากแล้วจะทำอาหารงานแต่งให้นะ

คือไข่หอยเม่นใช่ไหม ห้าแถวยินดีด้วยว่าทั้งสอง ไข่หอยเม่น
แสดงว่าไดเป็นพิธีกรใช่ไหมเนี่ย

ใกล้แต่งแล้วกลับมาแต่งเมืองไทยแล้วล่ะมั้ง

จดทะเบียนสมรสแล้ว
อย่างนั้นก็ต้องแบบไปนิดนึงหนึ่งปีแล้ว

ให้หน้าตาดีทำบุญเยอะพวกเราทำบุญกันเยอะ
แล้วก็ให้ชาติหน้าเกิดมามันดีกับเขาเถอะ

เราพอเราเลิกคิดไหมหนู
เอาเงินไว้เอาแค่แบบว่าตอนแก่ใครเลี้ยงเราก่อน
หล่อนทำงานให้มันเยอะเอาไว้ ลงแล้ว
นี่ไปอีก เดี๋ยวให้หนูรู้นะคะกลางคงกลางค่ำกลางคืนหาผู้ชายมาน่ะ
โอ้ต่อหน้าสื่อได้โปรงอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่สนใจละ

อ้าวมันก็เสียเงินก็เลิกไปแต่แบบให้ไปมีคู่

พี่ชอตให้เชิญพี่มดไปเล่นละครเรื่องนะ Club Friday เขาชวนไหมหนูว่าพี่ชอตต้องชวนพี่อยู่ ไม่เล่น ไม่เล่น แม่ดี ไม่เล่นเล่นไม่เป็น เอ้า
ทำเอาคนโสดเอ้า ได้ได้ได้อยู่นิดนึง
เอาคนโสดกรีดร้องกันเป็นแถวนะฮะ
สำหรับภาพสุดโรแมนติกของคู่รักคู่เลิฟออมสุชาแล้วก็แอมพิธาเนี่ย
ที่ควงแขนกันจัดดินเนอร์มื้อพิเศษภายใต้บรรยากาศสุดโรแมนติกใต้แสงเทียนเนี่ย
เนื่องในโอกาสฉลองครบรักนะ
ครบรอบรัก ครบรอบความรัก เออสองปี
ก็ได้เปิดโมเมนต์หวานว่าเป็นวันครบรอบสองปีก็ไปทานข้าวกันค่ะ
มีของขวัญให้กันอย่างออมเนี่ยก็เอารูปมารวมกันเป็นอัลบั้ม
รูปที่ไม่ค่อยได้โพสต์หรือไม่ค่อยได้ลง
ซึ่งตอนที่เขาเห็นเขาก็ดูปลื้มนะ
บอกว่าน่ารักดีนอกจากนั้นก็ยังมีข้อความด้วยที่เขียนเอาไว้นะฮะ
ซึ่งมันก็ต้องมีนิดนึงแต่ขอไม่โพสต์นะคะ
เดี๋ยวจะมีคนมาแบบว่าเรียกได้ว่า
โอ้โหนี่ใช้กล้องอะไรถ่ายเก็บรายละเอียดได้สุดขอบฟ้าขนาด นี้ เออ เนาะ ฮะ อ้าว นะ
พรุ่งนี้เอาอีกนิดนึงฮะสำหรับกระเป๋าข่าวใส่ไข่
แองจี้แล้วเราต้องรอเลือกนะคะ สิบท่านจะได้ไปในวันนี้

เลือกไว้ติดต่อกลับมาแล้วได้แล้วเหลืออีกเก้าคนนะคะ
โอเค เหลืออีกเก้าคนกับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คอมเมนต์นะคะ เราจะนั่งอ่านคืนนี้ค่ะ
ซึ่งภาระทั้งหมดนี้แม่มดจะเป็นคนตัดสินใจนะคะ
ไอ้บ้าฉันว่างเหรอ

ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดี ครับสวัสดีค่ะ